ไปที่จังหวัดพิสุนโลกครับคุณผู้ชมครับ
เตรียมรับมือปริมาณน้ำที่จะไหลมาจากจังหวัดสุโขทัยนะครับ
คาดว่าเยอะเลยครับสามร้อยห้าสิบล้านลูกบาทเมตร
จะมาถึงพิสุนุโลกในสามวันห้าวันนี้นะฮะ
สถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมนะครับบริเวณประตูระบายน้ำบางแก้ว
ตะบนบางรกรรมอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิสุนโลก
หลังจากปริมาณน้ำจากจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ไหลลงสู่พื้นที่อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิสุนุโลกแล้ว
แล้วก็เข้าท่วมในพื้นที่รุ่มต่ำ
ทางจังหวัดนะครับผันน้ำเข้าสู่ทุ่งรับน้ำบางรกรรมโมเดลนะครับ
ขณะนี้ปริมาณน้ำเข้าพื้นที่แล้วนะครับ
นี่แหละครับคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุ่งรับน้ำบางระกรรมในปีนี้
สามารถรับน้ำได้ทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่นะครับ
คิดเป็นสี่ร้อยล้านลูกบาทเมตรครับ
และจากการตรวจสอบนะครับสถานการณ์น้ำในภาพรวมพบว่า
จะมีปริมาณน้ำนะครับปริมาณมากจากจังหวัดสุโขทัยมาถึงบางระกำนะครับ
วันนี้และอีกกว่าสามร้อยห้าสิบล้านลูกบาทเมตรนั้น
ก็จะทำให้พื้นที่รับน้ำทุ่งบางรกรรมโมเดลเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ส่วนชาวบ้านในชุมชนคุ้มแม่ย่าบ้านวังกลุ่มหมู่สิบห้าตำบลบางระกำอำเภอบางระกำนะครับ
ชาวบ้านเริ่มอพยพขนสิ่งของเครื่องใช้หนีน้ำไปอยู่ริมถนนแล้วก็ไปอยู่บ้านญาติที่มีสองชั้นนะครับที่น้ำท่วมไม่ถึงก่อน
แต่มีอยู่รายหนึ่งครับคือนางบังออนจักรกลางนะครับท่านอายุหกสิบสองปีท่านนี้
หรือป้าแหววแถวนั้นเขาเรียกป้าแหววป้าแหววเนี่ยนะฮะน้ำท่วมบ้านชั้นเดียวจนไม่มีที่นอนแล้วป้าแหววทำยังไงล่ะ
ป้าแหววขนสิ่งของเครื่องใช้มาไว้ที่ใต้ของศาลเจ้าแม่มาริวัลครับที่อยู่ริมถนนสายบางระกำพิษณุโลก

กันอยู่ครับ

แต่แม่มริวัลเขาใจดี

ยังไม่เกิดเลยมั้ง
แล้วตอนนี้ฉันหก สิบสองแล้วอะเนี่ย
ต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้ว่าที่บางรกรรมเนี่ยนะครับ
ก็มีมีสารมีสารเจ้าค่อนข้างเยอะนะฮะ
คือแม้แต่สารเจ้าเนี่ยยังจมน้ำเลยครับ
แต่ว่าพี่กันตินันสินค้างามอายุห้าสิบเก้าปี
เขามีอาชีพรับทำโต๊ะจีนนะนะครับ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้สารเจ้าแม่สร้อยม่านนะฮะ

เลยคิดหาวิธีทำยังไงรู้ไหมทำให้ลอยน้ำ
คือตอกเสาเหล็กสี่มุมลงในพื้นดินครับ
แล้วเทปูนยึดฐานไว้ให้แน่นนะฮะ
แล้วก็สร้างโครงบ้านเป็นเหล็กขึ้นมานี่ฮะ
โดยมีเดือยสวมเข้าไปในเสาทั้งสี่ต้น
เห็นถังไหมพอน้ำมาทำยังไงอ่ะสารมันก็ลอยขึ้นเนี่ย
นี่แหละครับเป็นแกลลอนใหญ่นะฮะเป็นถังใหญ่นะครับ
พอน้ำมาก็ลอยขึ้นนะครับพอน้ำแห้ง
ฐานของสารเจ้าแม่ก็จะลงมาอยู่ที่ฐานเหมือนเดิม
สารจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามระดับน้ำครับ
ไหลไปตามน้ำด้วยเพราะว่ายึดอยู่กับเสาทั้งสี่ต้น
อยู่ริมแม่น้ำยมที่ชุมชนบ้านเหนือสารนี้เนี่ยพี่เขาสร้างขึ้นมา
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดแล้วแล้วตั้งแต่สร้างสารมานะครับ
โอ้โหมีโชคมีลาบมาตลอดเลยจึงมีชาวบ้านแวะเวียนมา
ขอโชคลาภเป็นประจำเช่นกันครับ

อาจจะเมาแพร่ได้เหมือนกัน